คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังต้องตามต่อเพราะยังไม่เจอตัวเลยนะคะ
อดีตพระภาวนาพุทโธวัยเจ็ดสิบสองปีอดีตเจ้าอาวาสวัดสัมพรานที่นครปฐม
คือก่อนหน้านี้ถูกจำคุกในคดีอนาจารย์เด็กตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้า
แล้วตกเป็นผู้ต้องหาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คือคดีนี้จริงๆต้องโทษจำคุกประมาณ ห้าสิบ ปี
แต่ติดคุกจริงเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วก็ออกจากเรือนจำมา
แต่ไม่แน่ชัดว่าออกจากเรือนจำมาเมื่อไหร่อย่างไร
แต่ที่เราต้องตามต่อก็เพราะว่ามันมีประเด็นที่ว่า
พอออกมาแล้วเนี่ยยังอยู่ภายในวัดสัมพราน แล้วก็แต่งกายที่หลายคนมองว่า ค่ะ
มันก็คล้ายพระสงฆ์นั่นแหละ แต่มันมีหลายสีไงแบบโอ้โหหลากหลายสีสันมาก คล้ายๆเลยนี่แบบ
แล้วก็มีภาพเหมือนกับนั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาเหมือนนั่งประหนึ่งว่าตัวเองยังเป็นพระอยู่
ซึ่งไม่ใช่พระแล้ว แล้วก็มีภาพว่าพระจริงๆอะ กราบไหว้ด้วย ค่ะ
เห็นบอกว่ามีเป็นแบบเจ้าอาวาสด้วยนะ
อันนี้เนี่ยก็เป็นชุดสีชมพูสีเหลืองสีอะไร เป็นข่าวมาสักพักนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ค่ะ อืม

คือยังไม่มีใครเจอเลยค่ะว่าตอนนี้อดีตพระภาวนาพุทธโธไปอยู่ไหน
ใช่ค่ะชื่อจริงก็คือนายจำลองคนซื่อนะคะณเวลานี้คืออายุเจ็ดสิบสองแล้วนะคะ
ทีมข่าวไปที่วัดสามพรานอีกรอบนะคุณผู้ชมไม่เจอตัวนะคะ
ทีมข่าวก็เดินวนดูสำรวจที่วัด เนี่ยค่ะ
คือด้วยการที่เขามีพฤติกรรมที่แสดงตนเหมือนยังเป็นพระอยู่เนี่ย
คำถามคือมันทำได้ไหม มันเหมาะสมไหม มันเป็นความผิดไหม
นะคะ ไม่เจอตัวแต่เจอรูปภาพ รูปภาพอดีตพระภาวนาพุทโธ
นี่ค่ะลูกศิษย์ยังศรัทธาอยู่คุณผู้ชมค่ะ นี่
มีลูกศิษย์มีแม่ชีที่เขายังศรัทธาอยู่ตั้งรูปบนโต๊ะแบบนี้เลย
แล้วมีการวางดอกไม้ทูบเทียนไว้ข้างข้างรูปด้วยนะคะมีพระพุทธรูปวางไว้ด้วยนะคะ
มีดอกไม้ตั้งโต๊ะบูชาอย่างนี้ค่ะแล้วก็เนี่ยมีรูป
อดีตพระภาวนาพุทโธ ทีมข่าวก็ต้องไปถามลูกศิษย์แหละ
คำถามแรกคืออดีตพระภาวนาพุทธโธอยู่ไหนเนาะ
เพราะก่อนหน้านี้ก็คือยืนยันว่าอยู่ที่นี่
ค่ะตามภาพตามอะไรล่าสุดวันนี้ลูกศิษย์คนนึงให้ข้อมูลว่า
อดีตพระภาวนาพุทโธออกจากวัดสามพรานที่นครปฐมเนี่ยนะคะ
สองวันก่อนบอกว่าจะกลับไปหาพ่อแม่ที่บ้านเกิด
ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปถาม
นายชะนันตชัยพฤกษุการหรือกล้อง
เขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าอดีตพระภาวนาพุทธโธอยู่ไหน
เนื่องจากว่าอดีตพระภาวนาพุทธโธเดินทางออกจากวัดหลังจากเป็นข่าว
พอเป็นข่าวปุ๊บออกจากวัดปั๊บก็ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่
ไม่รู้ว่าไปที่ไหนก็เลยยืนยันว่าที่วัดสามพรานตอนนี้
ไม่มีอดีตพระภาวนาพุทธโธอาศัยอยู่แน่นอน
ก็ช่วงที่โควิดหลังล่าสุดสักสองวันก่อน ก่อน
ก่อนที่จะมีข่าวด้วยซ้ำไปหนึ่งวันนะครับ

แกจะไปไหน โอ้ จริงๆพี่ก้องก็ ไม่ได้ตามนะฮะเพราะว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาท่านที่ ดูแลท่าน อืม
อาจารย์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางครั้งท่านก็ เป็นครูบาอาจารย์ที่ วิเวกนะท่าน
ไปเยี่ยมเยียนนะครับประมาณนี้ครับ อ๋อ ไม่แน่ใจว่าเจาะจงจุด
แต่แกไม่ค่อยได้อยู่วัดอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ก้อ

นี่ค่ะคือนักข่าวของเราก็พยายามสอบถามนะคะ
เพราะว่าคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
หนึ่งอดีตพระภาวนาพุทธโธไม่อยู่แล้วจริงใช่ไหมที่วัดสามพราน
หรืออยู่แต่ว่าไม่มีใครยอมบอกไม่มีใครยอมให้ข้อมูล

หรือยังไงอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะคะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยต่อ
คุยกับลูกศิษย์วัดที่ถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่
เขาก็บอกว่าเท่าที่เขาได้สัมผัสอดีตพระภาวนาพุทธโธเนี่ยนะ
ก็เหมือนกับเขาก็สอนสอนดีเหมือนคนเท่าคนแก่สอนเนี่ยแหละ
ส่วนใหญ่เป็นคำสอนเกี่ยวกับความกระตันยูต่อบิดามันดา
คำสอนในสมัยที่บวชเป็นพระ
ก็เป็นเรื่องของการทดแทนบุญคุณบิดามันดา
เขาก็บอกว่าก็ให้ทำดีกับพ่อแม่
ดีกว่าไปเคาะลงศพบอกเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณตอนที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้ว
ซึ่งลูกศิษย์บอกว่าเขาก็สอนดีนะ

ส่วนเรื่องที่มีคลิปว่าพระไปกราบไปไหว้อดีตพระภาวนาพุทโธ
ศิษย์คนนี้มองว่า มันเป็นการกราบการไหว้ในลักษณะของความอาวุโสหรือเปล่า
เหมือนกับว่าผู้ใหญ่กว่าคนอายุเยอะกว่าก็เลยไหว้อะไรแบบนี้
ไม่ได้กราบไหว้ในลักษณะของการเคารพนับถือศรัทธาแบบเป็นพระ หรือเปล่า

แล้วอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า กำลังพูดคุยสนทนากัน
ก็เลยภาพมันทำให้เข้าใจผิดไหม
ว่าไปกราบไหว้ในฐานะว่าอดีตพระภาวนาพุทธโธยังเป็นพระอยู่
คือภาพที่ออกมาเนี่ยเหมือนพระอดีตพระภาวนาพุทโธเนี่ยคือนั่งอยู่คนเดียวตรงกลาง
แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นพระสงฆ์ที่เนี่ยนุ่งเหลืองห่มเหลืองแบบนี้อยู่ประมาณหลายสิบรูปเลยนะ
แล้วก็ยกมือไหว้อะค่ะ

แต่อันนี้คือกราบพระใช่ไหมกราบแบบนี้คือเบนจังครับประดิษฐ์เนอ

แต่ลูกศิษย์บอกว่าก็กราบในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่คนนึงคนอายุมากกว่า
ปกติเราเรากราบสามครั้งกับคนที่

เรานับถือท่านเหมือนพ่อเราอะ
เขาฟังแล้วเขามีความสุขเขาสบายใจ
เหมือนกับว่าท่านไม่ได้สอนแบบว่าลูกต้องทำอย่างนี้นะต้องทำอย่างนี้นะ

เหมือนกับว่าลูกเคยไหมในครอบครัวเรามีปัญหาเนี่ย

เราเคยรู้ไหมสมมุติว่าพ่อเราเนี่ยกินเหล้า

มาสอนลูกหลานอย่างนี้บอกลูกบอกหลาน
คือไม่ได้มองว่าท่านจะเป็นการครอบงำหรือกำลังจะสร้างลัทธิใหม่ไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาด ไม่มีอะไม่มี ไม่มี

อืม
อันนี้ก็เป็นในมุมของลูกศิษย์นะคะ

อะไม่เป็นไรทีมข่าวของเราหาข้อมูลเพิ่ม

คุยทางโทรศัพท์อาจจะด้วยช่วงโควิดสิบเก้า

สมัยที่อดีตพระภาวนาพุทธโธ
เป็นเจ้าอาวาสวัดสามพราน
แม่ชีเนี่ยก็รับคำสั่งสอนที่ดี
ถูกหลักพระพุทธศาสนามาโดยตลอด

เป็นคนที่มีบารมี เนื่องจากในอดีตช่วงนั้นเนี่ย
ยากจนมาก ไม่มีอะไรเลยไม่มีเงินด้วย แล้วก็ไปตั้งจิตภาวนา
ที่วัดแห่งนี้ขอให้มีบ้าน ขอให้มีเงิน ขอให้มีสา